เรื่องแรกเดี๋ยวจะพาไปดูครับมันเป็นภาพที่ดูแล้วประหลาดประหลาดจริงนะครับ
เขาบอกว่าเป็นงูที่อยู่ในกล้องวงจรปิดแล้วงูตัวนี้มันไม่ธรรมดา
มันเรืองแสงได้
ตามังวันทานาคาเทียมบดี สีสุนโท เอาเอาเอา คุณดูไปนะ แล้วคุณให้ใช่งูจริงหรือเปล่า อุ้ย ค่ะ
ตัวอะไรมันเรืองแสงงูไม่เคยเห็นงูเรืองแสงนะคะ
ถูกต้องมันวิบวิบวับวับเรืองแสงแบบนี้
คือภาพนี้มันมาจากกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่ง
ดูแล้วเนี่ยแปลกจริงทำไมถึงเรืองแสงได้แบบนี้
หลายคนมองหลายคนเห็นก็มาคอมเมนต์นะนะบอกว่ามันคล้ายพญานาคเรืองแสง
ว่าไปนั่น แต่มันก็คล้ายนะดูมงคลนะ
ไปถามสาวเจ้าของโพสต์กันเลยดีกว่า
เธอคนนี้ที่โพสต์เอาไว้เนี่ยเธอบอกว่าเธอนับถือพญานาค
และเธอเพิ่งจะบูชาลูกแก้วที่เขาเรียกว่า ว่า
องค์ปู่กายทิพย์ นี่นี่นี่ ลูกแก้วแบบนี้ เฮ้ย นี่เหรอคะ
บูชามาได้ประมาณสักสามถึงสี่เดือนแล้ว
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาช่วงเกือบตีห้า
ก็เลยยังไม่ได้บันทึกเป็นวีดีโอแต่กล้องตัวนี้มันสามารถบันทึกภาพนิ่งได้
ก็เลยเปิดดูในโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดมันลิงก์กับทางโทรศัพท์มือถือ

ก็เอามาเปิดดูเฮ้ยสรุปว่ามันมีอะไรแบบนี้ถามว่ารู้ได้ไง

คือถ้ามีสิ่งบางอย่างที่มันเคลื่อนไหวผ่านกล้อง
มันจะส่งเซ็นเซอร์แบบว่ามันจะส่งแจ้งเตือนไปในโทรศัพท์มือถือ
เรามาเปิดดูว่ามีใครอยู่ในบริเวณนั้น
อย่างคุณชิสาก็ติดกล้องตัวนี้
เพื่อคอยดูพฤติกรรมของคุณสามีว่าจะแอบออกจากบ้านตอนไหน
ฉันว่าสามีต้องติดเขาด้วยนะคะ
ดิฉันเห็นเลยว่าสามีดิฉันอยู่กับคุณนี่แหละค่ะ
เอางี้ละกันคุณผู้ชมดูคลิปนี้เอาไว้ภาพนี้เอาไว้
ดูแล้วมันก็แปลกดีเราก็ไม่มีคำตอบนะว่าทำไมงูมันถึงเรืองแสง
มันเป็นเรื่องของการหักเหแสงหรือเปล่า

เก็บเอาไว้เป็นปริศนาต่อไป